ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ฟ้าดินเป็นพยานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยโอ้โหเป็นพยานอย่างดีเลยอะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเล่าเรื่องราวบอกว่า
เธอขับรถจะไปส่งลูกปรากฏว่ารถด้านหน้าคันสีดำ
ถอยมาชนรถเธอเธอลงไปดูรถไม่เป็นอะไร
ก็เลยบอกป้างั้นแยกย้ายแล้วกันนะต่างคนต่างไป
พอบ่ายเท่านั้นแหละค่ะป้าแกโทรมาเลยบอกว่า
คุณมาชนรถฉัน จะเรียกค่าเสียหาย
แต่คุณคะโป๊แตกมีกล้องวงจรปิดไง
เห็นหมดเลยว่าใครถอยใครชนคุณผู้ชมดูพร้อมกันค่ะ
นี่ไง มาแล้ว
ปึ้งหนึ่งที
ชัดเจนถอยกลับมา เราลงมาดูก่อนเราลงมาดู
รถตู้อย่าบัง เออแกถอยมันก็ไม่ติดอะไรแกถอยมา ถอยเองเลย

ใครโทร โทรอยู่นั่นน่ะอืม อ๋อรถแกอยู่นั้นนะรถเราเองอยู่ทางนี้
มันไม่เสมอกันพอดี อะ เดี๋ยวนะ ไปด่าแกตอนไหน
พี่บอกให้รีบไปรีบไปรถติด รถไม่ได้เป็นอะไรมาก รีบถึง
เขาไม่นั่นเราถอยลงมาจังหวะนี้ถอยเยอะด้วย
เนี่ยช่วงสิบกว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คันที่สองลงมาอีก อ่าเดี๋ยวจะไปชน เนี่ยแล้วก็จะไปชนข้างหน้า
จะไปชนข้างหน้านี่จะไปชนข้างหน้า ได้คำตอบไหมว่า
ใครชนใครใครถอยชน จังหวะแรกคือป้าถอยอยู่แล้ว
เนี่ยป้าถอยไปชนเขาเลย ใ รถดำนะ ใช่ไงคือ
ฉันว่าถ้าเกิดดูร้อยคนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอบเหมือนกันว่า
คันเก๋งสี ดำ คันหน้าเนี่ย เป็น คน ถอยชนคันสี ขาวถูกไหมเรา ลงมาดูก่อน เรา ลง มาดูตู้อืม ครับ
ทีนี้หลังจากที่เรื่องราวเนี่ยมันถูกถ่ายทอดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าโซดาดาริกานะคะ
เธอนำเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์เล่าบอกว่าวันนั้นเธอกับสามีเนี่ยขับรถเก๋งคันสีขาวจะไปส่งลูกที่สาธิตบางนานะสาธิตรามบางนา
พอมาถึงกลางทางรถเก๋งสีดำอยู่ๆก็หยุดหยุดกลางถนนแล้วก็ถอยหลังมาจนมาชนรถของเธอหลังเกิดเหตุ
ฝ่ายรถเก๋งคันสีขาวก็คือคุณโซดาดาริกาเนี่ยนะคะเธอก็ลงไปดูนะคะ
สามีเธอลงไปดูก็เห็นว่าอะไม่มีรอยอะไรเยอะก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะ
ทั้งทั้งที่ว่าฝ่ายตัวเองเป็นฝ่ายถูกด้วยนะแต่ก็แลกเบอร์สุดท้ายแยกย้ายค่ะ
คิดว่าเรื่องมันน่าจะจบแต่มันไม่จบปรากฏว่าตอนบ่ายป้าชุดแดงคนที่ขับเก๋งสีดำคันหน้าเนี่ย
แกติดต่อกลับมาบอกว่าฝั่งเก๋งสีขาวเนี่ย ผิด คุณงงไหม
ตอนแรกคุณฝ่ายเก๋งสีขาวบอกว่าป้าป้าไปแจ้งประกันเลยว่าไม่มีคู่กรณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เธอบอกว่าป้าบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เพราะรถสีขาวของคุณน่ะมาชนท้ายรถฉัน

พอเจอแบบนี้ คุณโซดาดาริกาบอกว่า
ตอนนั้นนะมันวิ่งวิ่งวิ่งในหัวคือสารพัดคำถามมากเลยนะคะ
แล้วก็นึกในใจเอาเฮ้ยมันไม่เหมือนคุยกันไว้นี่หว่า
ป้าหนูไปชนป้าตอนไหนนะคะ
แล้วป้าแกบอกว่าสามีของคุณโซดาดาริกาเนี่ย

กล้องวงจรปิดก็เห็นแล้วนะว่าไม่มีใครไล่ป้าแกนะคะ

สุดท้ายต้องงัดกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาโพสต์เป็นหลักฐานยืนยันว่าใครชนใครกันแน่
ทีนี้เราก็เห็นแล้วนะคะเราก็เห็นแล้วว่า
ถอยมาชน แล้ว ลักษณะคือเห็นบอกว่า เราลงมาดู ก่อน
ไม่ได้โดนรอบเดียวด้วยซ้ำนะสองรอบ
ตอนนั้นเนี่ยสามีเธอใจเย็นมาก
ไม่เอาเรื่องบอกว่าจะรีบไปส่งลูก
แต่หลังจากแยกย้ายเรื่องมันกลับตลปัดค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์อยากเตือนภัยด้วย
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ อืมป้าป้าไม่รู้เหรอ อืม
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกล้องดัมมี่นะ โอ้มันก็จริง

เป็นหลักฐานยิ่งกว่าตาวิเศษเอาอะไรก็นี่แหละฟ้องกันตรงนี้เลยนะ